คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้คดีจ้างวานฆ่าเป่าหนอมอดีตนักตัดสินฟุตบอล

คดีนี้เนี่ยสารชั้นต้นพิพากษายกฟ้องไป
แต่ว่าเมื่อวานนี้สารอุทธรณ์กลับคำตัดสินนะคะ
อุทธรณ์ตัดสินพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตจ่าเหลืองผู้จ้างหวานฆ่าค่ะ
สารท่านมองว่าพฤติการเนี่ยมันเป็นลักษณะของการไตร่ตรองไว้ก่อน
สารอาญาถนนรัชดาภิเษกนัดจ่าสิบเอกสิริศักดิ์จันเหลืองหรือจ่าเหลือง
ซึ่งเป็นจำเลยในความผิด
ฐานร่วมกันฆ่าสิบเอกถนอมบริคุตหรือเป่าน้อม
อดีตผู้ตัดสินฟุตบอลชื่อดังระหว่างออกกำลังกาย
ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยย่านหัวหมากเมื่อ ยี่สิบสาม มกราคม

ซึ่งเป็นจำเลยเดินทางมาศาลเพื่อฟังคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์
คุณผู้ชมคะคดีนี้พนักงานอายการคดีอาญาหกเป็นโจทย์
ยื่นฟ้องนายโกศิลป์ศรีนวลขำ
และจ่าสิบเอกสิริศักดิ์หรือจ่าเหลืองเนี่ยนะคะ
ในความผิดฐานร่วมกันใช้จ้างวานให้ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งสารท่านพิเคราะห์จากข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือของจำเลยทั้งสองคนค่ะ
ปรากฏว่ามีความเชื่อมโยงมีความสอดคล้องกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และตัวนายโกศินเนี่ยยอมรับเลยว่าร่วมกับนายสุขุมแดงกุลวณิช
ก่อเหตุลอบสังหารสิบเอกถนอมโดยได้รับค่าจ้างจากจ่าสิบเอกศิริศักดิ์ สองหมื่น บาท
จากพฤติการทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนะคะศาลท่านบอกว่าทำให้เห็นว่าจ่าสิบเอกศิริศักดิ์หรือจ่าเหลืองเนี่ยมีการเตรียมการ
มีการไตร่ตรองไว้ก่อน ดังนั้นคำพิพากษาที่ศาลชั้นต้นยกฟ้องไป
ศาลอุทธรณ์ไม่เห็นพ้องด้วยศาลอุทธรณ์จึงพิพากษาแก้ให้จำคุกจ่าสิบเอกศิริศักดิ์หรือจ่าเหลืองตลอดชีวิตค่ะ
แล้วก็ให้คืนรถจักรยานยนต์ของกลางให้กับเจ้าของด้วยส่วนนายโกศินทร์จำเลยที่หนึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
เมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายนปีที่แล้วศาลจึงจำหน่ายคดีออกจากระบบค่ะ